ชื่ออภิญญานามสกุลสุขก้อน
ชื่อเล่นชื่ออุอายุห้าสิบเอ็ดปี
อยู่จังหวัดอ่างทองอำเภอเมือง

ก็มีสามีชื่อตะก้อยอายุห้าสิบหกปี
แล้วก็หลานสาวอีกคนนึงชื่อเอ๊เอ๊อายุสิบห้าปี

สามีอะตะก้อยอะเขาเป็นอัมพฤกษ์
ตาป่วยเป็นโรคอำมพฤกษ์มาร่วมยี่สิบปีแล้วครับ
มันชาไปแถบแถบขวาซีกขวาเนี่ย
เดินกระเพกมันก็ขึ้นที่สูง

รายได้ก็ไม่แน่ไม่นอนนะแล้ว
แต่เขาจะให้ บางวันก็ไม่ได้เลยครับ
ตัวยายอู๋เองเนี่ยก็อาชีพรับจ้าง
ไปเป็นลูกมือเขาทำอาหาร
ขายของอาหารตามสั่งอยู่ที่หน้าอำเภอเมืองอะค่ะ

ไปตั้งแต่ตีห้ากลับห้าโมงเย็น
ตอนนี้พี่เป็นโรคเนื้องอกในมดลูก

มันจะมีก้อนเป็นขึ้นมาเป็นแข็ง
ป่วยจนเราทำมาหากินเลยไม่ได้อะ
พาราต้องกินทุกชั่วโมง

พอมันมีความรู้สึกว่าพอมันตึงในท้องใช่ไหม

เราเราเป็นคนเจ็บป่วยเองไงเราจะรู้ของเรา
พอมันรู้สึกว่าไม่ดีปุ๊บเราก็กินไง

เป็นแค่เนื้องอกธรรมดาเลือดออก
แล้วมันไหลเนี่ยมันไหลมาเหมือนเหมือนเราตกลูกอะ
เฉพาะซื้อผ้าอนามัยอะ
บางครั้งวันหนึ่งถึงสิบห่อ
แผ่นคู่เนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนทุกชั่วโมง
ถ้าใช้ทั้งวันทั้งคืนเลยจะตก สี่สิบ แผ่น
บางครั้งไม่มีตังค์ซื้อผ้าอนามัยหรอก
ใช้วิธีเอาผ้าถุงมาพับ

เพื่อที่จะซับเลือดที่มันไหลตลอดไง
คืนนึงผ้าถุงห้าผืน
บางครั้งเนี่ยเวลาโรคมันกำเริบมากๆมันจะทำให้เราฉี่ไม่ออกด้วยไง
ใช้สายฉี่อยู่ประมาณเดือนหนึ่งเต็มๆ

กลัวเขาถามว่าป้าเป็นอะไรทำไมถึงเป็นอย่างนี้

และยังมีอีกนะคะหลังก็ใส่เหล็กอีกหกข้อค่ะ
สมัยเมื่อตอนสักสิบปีที่แล้วมั้งคะมีอุบัติเหตุ
รถมันคว่ำมาทับทับตั้งแต่หัวเนี่ย ถึงหลัง
หมดหน้าตาสมองบวมกระโหลกแล้ว เคยเดินไม่ได้ไปสี่วัน
แล้วก็ยังมีลิ้นหัวใจรั่วอีกนะคะถึงให้เป็นอุปสรรคต่อการรักษา
เนื่องจากว่าเป็นเนื้องอกในมดลูกเนี่ยผ่าไม่ได้
ถ้าคนไข้จะผ่าก็ต้องไปผ่าที่กรุงเทพ
หมอจำหน่ายแล้วนะคะทุกวันนี้ให้ไปรักษา
ต่อโรงพยาบาลราชวิถี ไปก็ต้อง มีค่ารถค่าใช้จ่ายอะไรอีก
ต้องกดดันตัวเองทนกับความเจ็บปวดต่อไป

หลานสาวกำลังจะโตอายุสิบห้า เรียนมสามกำลังหัวเลี้ยวหัวต่อเลยคุณ
ค่าเทอมหลานเรียนมหนึ่งยังไม่มีปัญญาจ่ายเขาเลย
ถ้าไม่จ่ายเขาก็จะไม่ให้หลานเราอะมีใบประกาศมสามต้องหาเงินหมื่นห้า เพื่อที่ว่าจะให้หลานจบมสาม
ยายเลี้ยงหนูมาคนเดียวตั้งแต่เด็กๆ ยายทำงานหนัก หากินคนเดียว ส่งเรียนให้จบ
อยากให้ยายหายไวๆ รักยาย รักยาย ยายก็รักหนูนะลูก
และนั่นคือภาพชีวิตของเธอค่ะความจนก็น่ากลัวนะคะคุณป่า
น่ากลัวยิ่งบวกกับเรื่องสุขภาพด้วยเนี่ยยิ่งน่ากลัวเข้าไปอีก
มาพบกับเธอเลยนะครับคุณอุ๊แม้เลือดออกหมดตัวแต่หัวใจยังสู้ครับ
สวัสดีครับคุณอุ เชิญครับ และนี่ก็คือคุณอุนะครับนักสู้ชีวิตของเรา
วันนี้นอกจากยายอุจะมาแล้วก็มีตา ตาอะไรนะครับ ตาก้อยแล้วก็หลาน หลานเอมาด้วยนะครับ ก้อยค่ะ เอ
อยู่ทางด้านล่างนะครับขอต้อนรับนะครับสวัสดีครับ
ดูภาพชีวิตไปเมื่อสักครู่แล้ว เนื้องอกในมดลูก

เป็นมานานเท่าไหร่แล้วฮะตั้งแต่รู้เนี่ยว่า

ไปตรวจที่กรุงเทพแล้วเขาบอกมันไม่ใช่เนื้อร้ายมันเป็นแค่เนื้องอกธรรม
เป็นเนื้องอกธรรมดาซึ่งสามารถ ตัดออกไปได้
แต่ตอนนี้ว่าเราเป็นพวกหัวใจเต้นผิดจังหวะเขาก็ไม่ตัดให้อีก
เขาก็ไปใส่ห่วง แล้วเขาบอกว่าการใส่ห่วงแพทย์นะคะเขาพูดอย่างนั้นเขาบอกว่าการใส่ห่วงมันจะทำให้เราเลือดเลือดไหลน้อย
แต่ใส่ไปมันก็ไม่น้อยไงมันก็ยิ่งไหลไหลไหลมันไหลเยอะ

ก็ภาระกระปุกหนึ่งอะกระปุกหนึ่งห้าสิบเมตรอะ
กินสามวันอะกินต้องกินตลอดไง
มันปวดตลอดไงมันปวด ไม่ได้ไม่ไหว คือไม่กิน
เมื่อก่อนหน้านี้ก็เพิ่งไปเข้าโรงพยาบาลมา
ไปถ่ายเลือดมาเติมเลือดไงเลือดมันไหลหมดตัวไปแล้วไง
ต้องไปให้เลือด เลือดออกเหมือนคลอดลูกเลย
เหมือนกันเลยเหมือนตกลูกออกมาเป็นกอง
ต้องเอาผ้าถุงกรอบกรอบเช็ดไงก็คือวัฒนาจักรของชีวิตก็อย่างเงี้ย
พอแย่พับไปก็ ใส่เลือดเติมเลือดเข้าไป เติมเลือด
พอพอเขายังชั่วกลับมาก็ทำมาหากินได้อีก เห็นถึงขั้นต้องใช้ผ้าถุงเลยนะ
ผ้าถุงซับเลยก็ผ้าทำไมมันเอาไม่อยู่ไงกลางคืนอะ
เราจะไปใส่ทำไมมันเปลืองตังค์ไม่มีตังค์ซื้อ
อันนี้โรคเดียวนะ แต่มันยังไม่หมดใช่ไหม อืม ยังมันยังไม่หมด
มีหัวใจลิ้นหัวใจรั่ว แล้วมีเหล็กอะไรข้างหลังอีก
ใส่เหล็กหกข้อมีอุบัติเหตุเกิดอุบัติเหตุยังไงครับ
ล้มทับล้มทับตั้งแต่หัวถึงหลัง
ทับไปเลยเหรอ ทับไปเลยแต่ว่ามันคาฟุตบาทไงฮะ
ช่วงแคปอะมันทับเราเนี่ยหัวถึงหลังต้องใส่เหล็กดามไว้
ไม่งั้นมันจะเดินไม่ได้ปวด เส้นใช่ค่ะข้างหลัง ตอนนี้มีเหล็กอยู่
เป็นรอยใส่ตลอดชีวิต
นอกจากตัวเราจะ เป็นอย่างนี้นะพี่อู๋ ภาระในครอบครัวเรา
ก็เช่าบ้านเขาอยู่นะคะตอนนี้ไม่ได้มีบ้านของตัวเอง อยู่ จ้ะ
เช้าวันอยู่แล้วก็ต้องส่งหลานไอ้คนเล็กเนี่ยเอ๊เนี่ย เอ อยู่ม.
สามแล้วก็ตาตาเขาก็เป็นอมพลึกไงเดินได้แต่เดินไม่ถนัด

เป็นมาจะยี่สิบปีแล้วค่ะไปอยู่กันมาเนี่ยด๊อกแก๊ก
อืมนี่คือคนที่ต้องหาเลี้ยงใช่

หัวหน้าครอบครัวเสาหลักของครอบครัว
พี่อู๋หันหน้ามาให้ดูหน่อยหันหน้ามาดูสิ
เสาหลักเหรอ ไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ย เสาหลัก
มันก็ต้องไหวอะนะไม่ไหวใครจะใครจะทำอะ
คนที่อยู่ข้างก็ไม่รู้จะไหวเปล่า

ก็ทำมาเนี่ยสิบปีแล้วนะที่ลำบาก

เห็นเมียเป็นอย่างนี้แล้วเราช่วยได้ไม่เต็มไม่เต็มหน่วย

จะพูดยังไงครับคือ มีแต่ความสงสารแล้วก็
ถ้าเป็นแทนได้ก็เป็นแทนนะครับ
ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งผ้าเลือด
ที่อยู่ในผ้าถุงก็ต้องเอาไปซัก

ยังไม่อะไรเท่าไหร่ ครับ ลุงก้อยว่าเขาแย่กว่าลุงใช่ไหม

นี่คือคนที่ดีกว่าเมียนะ
ดีที่สุดแล้วครับ ดีที่สุด

กำลังใจสำคัญ นะคะ ใช่
ตอนนี้ไม่ได้มีกำลังใจกันแค่ในครอบครัว
คนทั้งประเทศคนในห้องส่งทุกคน

พี่อู๋จ๋ารับและซึมซับไป

ให้เอาเป็นทุนสู้ชีวิตหนึ่งล้านบาท
นะครับคุณอุ๊ต้องการเงินทุน
เอาไปสู้ชีวิตจากรายการของเรา

หมื่นค่ะหกหมื่น
เพลงครับถ้าต้องการหกหมื่น แต่ถ้าได้มากกว่านั้นก็จะดีนะครับ
เพราะว่าผมอยากให้คุณอู๋ไปรักษาตัว
ค่ะแต่วันนี้ตั้งเป้านะหกหมื่นสิ่งที่พี่อุ๊ โฟกัส
อยากจะได้เลยคือไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตัวเองเลยนะวันนี้นะ
ทำเพื่อเอ๊คนเดียวเลยเอ๊วันนี้ สุขภาพจะแย่แค่ไหนเลือดจะไหลแค่ไหน
ยินคำนี้แล้วจงจำไว้จงเป็นเด็กดีและตั้งใจเรียน
อย่าเกเลอย่ายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด

ยายสู้นะ
ขอให้ยายทำได้นะสู้นะยายนะ
เรามาเริ่มกันที่เพลงที่หนึ่งนะครับเพลงนี้มีมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทถ้าทุกคนพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หนึ่ง มาครับ
เพลงแรกของการเริ่มต้น ยากง่ายกับเรายังไงบ้างคะ ก็พอได้อยู่นะคะฟังอยู่

ตั้งแต่เพลงนี้เลยนะครับมีทั้งหมดหกแผ่นป้ายใช้ได้สามแผ่นป้าย

ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณอุจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ขอให้พี่อุ๊สำเร็จนะคะขอให้พี่โชคดีค่ะ

มาถึงเพลงที่หนึ่ง มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ
อยู่บ้านนาดีๆไม่ว่าดีจึงหนีหน้ามาเบื่อต้องทนทำนาจึงจากมาไม่สนใจ
ใครจะเตือนเหมือนคำยุยั่ว ตามัวมืดมองไม่เห็นใคร
สุดท้ายจึงต้องเจ็บโอ้กรุงเทพฟ้าใส

สว่างแต่หนทางมืดมนต์
เจอแต่คนรวยรวยหน้าตาสวยมากมี
แต่คนใจดีๆไม่เห็นมีเลยสักคน
เจอที่ไร เห็นมีแต่แกล้ง
เสียดแทงหรือไทยเราเหลือทนต้องยอมพลีกาย
แลกกับความจนฉันจึงมองมน
ก็เพราะคนกรุงเทพลวง จบลงมาแล้ว
นะครับชัดเลย ครับ คุณป่า พี่อูไหวไหมเนี่ยทำไมตัวสั่น

นี่มันร้องไปด้วยสั่นไปด้วยนี่
ลำบาก สั่นจริง ขาสั่นจริงๆจริงๆเอาเก้าอี้ไหมเนี่ย
ไหวนะ มันไหวแต่มันสั่น ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ร้องมาเนี่ยคล้ายคลึงคุณสุมากเลยนะฮะเสียงแบบว่าหนา
เสียงหนาเสียงมีพลังนะครับ เอาละครับ คุณอุ๊ดจะสั่นอีกไหม
ผมจะเฉลยเนี่ยจะสั่นไหมจะตกใจอะไรไหม
ไม่เอานะ เอาละ ต้องเฉลยแล้ว ร้องไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่หนึ่ง
มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท คุณอุ ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณอุ ร้อง
ได้ไหม ต้องได้ดิ
คุณอุร้องได้ครับ

จากหกหมื่นนะครับตอนนี้ได้แล้วหนึ่งหมื่น
ผ่านไปแล้วหนึ่งเพลงนะครับความหวังของหลานสาวที่จะได้เรียนต่อไปจนถึงจบมหก
ก็สว่างขึ้นมาแล้วล่ะครับตอนนี้
เรามีเวลาให้คุณอู้ได้พักผ่อน นะครับเพราะว่า รายการของเรา เวลาได้หมดลง นะครับ
น่าจะเป็นผลดีกับคุณอู๋ด้วยได้มีโอกาสได้พักไปฝึกฝน เพลงให้เพิ่มเยอะกว่านี้อีกนะครับ
ก็มาติดตาม มาเป็นแรงเชียร์นะครับเป็นแรงใจให้กับคุณอุ๊
ให้ผ่านพ้นมรสุมร้ายของชีวิตให้มีเงินส่งเสียหลานให้เรียนให้สูงที่สุดให้ได้นะครับ
มาเป็นกำลังใจได้ใหม่นะครับในคราวหน้ากับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง
สามสิบสอง ครับ วันนี้ลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่สวัสดีค่ะ ร้องได้
ผู้หญิงเนี่ยเวลาเลือดออกเยอะๆมันจะเพลียเลือดพอเวลาเพลียเลือดเนี่ย

ไม่มีสตังค์แล้วค่ะเพราะไม่ได้ทำงาน
ชินกับความลำบากมาเยอะ
ก็ตั้งแต่เกิดมา
จำความได้ก็ เห็น อยู่กับยายกับตา
มองหลานแล้วบางครั้งมันพลังมันจะเกิดไง

เราก็ต้องมองยังมีเอ๊อีกคนหนึ่งนะที่มันต้องไปโรงเรียน
มันต้องเรียนหนังสือไง ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรืองพอเข้าในเมืองชื่อชักเฟืองเรื่องลือเป็นดา